เรามีความสุขสมหวังกับเรื่องของความเชื่อกันไปแล้ว
ไปเตือนภัยกันหน่อยคุณผู้ชม
หน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้
อุบัติเหตุไฟไหม้เนี่ยเกิดบ่อยมากเลยนะคะ
เนี่ยอีกพื้นที่หนึ่งจังหวัดปราจีนบุรี
ไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลยค่ะ
โอ้โหวอดวายเลยคุณผู้ชมไปดูหน่อยแล้วกันว่า

เนี่ยไหม้โหมบ้านหลังนี้ทั้งหลังเลยนะ
เป็นชาวตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปลาจีนบุรีจ้ะลักษณะบ้านนี้นะคะเป็น
บ้านไม้ยกสูง แน่นอนล่ะบ้านไม้นะก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นอกจากจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดับไฟ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ากว่าจะดับไฟได้เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
เนื่องจากสภาพบ้านเป็นบ้านไม้แล้วก็มีอายุพอสมควรนะคะ
มันก็เป็นเชื้อเพลิงจนทำให้กว่าจะดับได้มันก็ไหม้ไปขนาดนี้แล้ว
เรียกได้ว่าบ้านพี่สมวงเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินสิ่งของเครื่องใช้เสื้อผ้า
พังหมดเนี่ยค่ะไหม้หมดนะคะ
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยก็เสียหายด้วยเหมือนกัน
โอ้โหน่าเห็นใจพี่เขาดูสิเหลือแต่ซากเหล็กเหลือแต่โครงสร้างหลักของบ้านนี่นะคุณผู้ชม
พี่สมวงนี่นะเขาบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มีสมาชิกหกคน ลูกสี่คน
แล้วก็ตัวพี่สมวงและภรรยานั้นรวมแล้วหกคน
ตอนที่มันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยนะคะพี่สมวงออกไปทำงานนอกบ้าน
ส่วนภรรยาก็ออกไปบ้านป้าไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไร
ถ้าจะถามว่าเอ๊ะเป็นเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า
อาจจะชำรุดอาจจะเกิดไฟฟ้าช็อตหรือเปล่า
พี่ก็บอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าตัวบ้านพี่สมวงเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้มานานแล้ว
คุณ แล้วยังไงล่ะ ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่ก็เลยจะต้องพิสูจน์ทราบต่อไป อะไรอะ

มันก็บอกไม่ได้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าก็อาจจะเกิดจากการก่อไฟหรือเปล่า
เกิดจากสาเหตุอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยใครเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้
ส่วนพี่สมวงเองก็น่าจะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานในพื้นที่หรือว่าเพื่อนบ้านแล้วแหละนะคะ